คุณผู้ชมคะหลังจากที่บันเทิงไทยรัฐออนไลน์ค่ะ

นางร้ายลูกหนึ่งถูกสามีสวมเขาไปกิ๊กกับกับเลขาสาวสุดสวยนะคะ
ซึ่งหลายคนก็ติดโผล่มาต่อมเผือกเป็นยังไงคะ
ชาวเราโอ้โหทำงานเลยขุดว่าใครนะ
จะเข้าโผล่เข้าข่ายตรงนี้บ้างนะคะ
บ้างก็ว่าเป็นเป่ยปานวาดบ้างแหละบ้างก็ว่าเอ๊ะเฮ้ยหนิงปณิตาหรือเปล่านะคะ
ส่วนอีกคนที่เข้าเขานะคะก็มีเมปฏิดาภรรยาของคุณหนุ่มกัญชัยด้วย
แม่นะคะหนาวร้อนกันไปเลยค่ะ
แต่ลายชื่อแซ่บซิดถึงใจนะคะคือถ้าเป็นเรื่องจริงเนี่ย
รับรองร้อนฉ่าแน่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
หนึ่งในลิสต์ที่สื่อมวลชนบังเอิญเจอตัวก่อนก็คือพี่เมปฏิตาค่ะ
รายนี้นะคะพอถูกจ่อไมค์ถามก็เคลียร์แบบสวยเลยนะ
ว่าไม่น่าจะใช่เพราะครอบครัวตอนนี้ก็แฮปปี้ดี
ส่วนเรื่องนี้มองเป็นเรื่องชิลค่ะ

คุณเมย์บอกว่าหนักกว่านี้เจอมาแล้วจ้า
ไม่ซีเรียสหรอกค่ะเพราะว่า ของเรื่องของเมย์เป็นตำนานมากเลยเนาะ
ตำนานหลายเล่มด้วยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะพูดอะไรแบบไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่
เป็นคนที่แบบอะไรอย่างนี้นิดนึง หนักกว่านี้ก็เจอมาแล้ว
เพราะฉะนั้นก็เลยแบบขอให้มันแบบชัดเจนดีกว่าค่ะ
อะไรที่ไม่ชัดเจนเพราะฉะนั้นไม่สามารถที่จะมาสะกิดต่อมอะไรไม่ได้
ต้องการความชัดเจนเช่นเขาเป็นใครยังไงจริงหรือเปล่าใช่หรือไม่
ต้องการความจริงอะไรอย่างนี้ค่ะประมาณนั้นอะไรอย่างนี้
เลขาพี่หนุ่มมีหลายคนนะสิใครล่ะเลขาพี่หนุ่ม
ผู้ชายผู้หญิงครับ เออ จริง นี่สิใช่ไหม
ต้องรีเช็คนิดนึงนะว่าที่บอกเนี่ยผู้ชายหรือผู้หญิง ใช่ไหมเออ
คือฉันว่าตอนแรกคุณเมย์ก็ไม่ได้คิดหรอกนะคะ พอนักข่าวมาจี้จี้เออเหรอ ค่ะ
เดี๋ยวไปตรวจดูไหมเออนะคะ คือคนที่บอกว่าหนาวร้อนเนี่ยไม่ใช่ฝ่ายหญิงนะ
ฉันว่าพ่อบ้านทั้งหลายนั่นแหละที่มีชื่อมีรายชื่อในลิสต์ทั้งสามคนเลย
แต่ลิสต์รายชื่อมาที่ผ่านมาดิฉันไม่กลัวอะไรเลยเพราะสามคนสามสาวนี่ดิฉันบอกเลยว่าจัดการมีวิธีจัดการได้แน่นอนอยู่แล้วนะคะ
ทุกคนมีตำราเป็นของตัวเอง แต่ว่าทุกคนยังไม่ได้อยู่ในโผล่หรือว่าอะไรนะคุณ
ยังไม่ใช่ สาม คนนี้นะคะ ถ้ายังไงเนี่ยเราก็มาหาคำตอบให้ได้ฟังกันอีกทีแล้วกัน ใช่
อาจจะเป็นข่าวลือที่เดี๋ยวผ่านพัดไปก็ได้นะคะ